เรื่องของฟืนไฟโดยเฉพาะไฟจากเทียนเนี่ยนะคะ
เวลาไฟดับเราก็จะท่านหาไฟฉายไม่ได้เทียนนี่แหละ
ช่วยเบื้องต้นกันก่อนแต่ว่าคุณผู้ชมขาบ้านเนี้ยเนี่ย
เขาก็ตั้งเทียนเอาไว้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไฟฟ้าดับ
ปรากฏว่ากลับบ้านมาอีกทีไฟไหม้แล้วคุณผู้ชม
แต่เคราะห์ดีนะช่วยชีวิตของผู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ย
เอาไว้ได้นะคะมีทั้งคนมีทั้งแมวเลยคุณผู้ชม
เหตุเพลิงไหม้นี้เกิดขึ้นที่ห้องแถวชั้นครึ่งถนน
สุทธิสมิทซอยสามเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
โดยเพลิงได้โหมลุกไหม้อยู่ภายในบ้านแล้วก็มีกลุ่มควันจำนวนมาก
วยพุ่งออกมาค่ะชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เห็นเหตุการณ์
ช่วยกันพังประตูเข้าไปเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนะคะ
แล้วก็ช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้ได้
จากนั้นก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี
ท่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่และประสานรถดับเพลิงของเทศบาลนครหาดใหญ่ให้มาควบคุมสถานการณ์
ควบคุมเพลิงที่ยังปะทุเอาไว้ได้ก่อนที่มันจะลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นนั้นพบว่าเพลิงได้ลุกไหม้มาจากห้องนั่งเล่นชั้นล่างของบ้าน
และตรงนั้นนะคะก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้วยซึ่งน่าจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีอะค่ะ
ถูกไฟไหม้เสียหายไปหนึ่งหลัง
นอกจากนี้ชาวบ้านและหน่วยกู้ภัยก็ยังช่วยเหลือแมวเปอร์เซียออกมาได้ห้าตัว
ใช่แล้วนะคะก็คือทั้งครอบครัวมาเลยนะคะ
พ่อแม่และลูกแมวที่ติดอยู่ภายในออกมาได้อย่างปลอดภัย

จากการสอบถามนายสุภวิทย์นามคำน้องชายเจ้าของบ้านนะคะ
ก็ทราบว่าในช่วงเกิดเหตุไม่มีไม่มีคนอยู่บ้านมีแต่แมว
เพราะว่าตัวเองเดินทางไปทำบัตรประชาชนไปต่อบัตรประชาชน
จากนั้นไม่นานค่ะเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้โหตกอกตกใจรีบกลับมาบ้านค่ะ
ปรากฏว่านี่แหละเจอสภาพแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็เลยบอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากว่าจุดเทียนตั้งเอาไว้ที่ห้องนั่งเล่น
เพราะว่าไฟฟ้าดับก็เลยจะต้องใช้เทียนนี่แหละ
พอออกจากบ้านไม่ได้มีการดับเทียนซะก่อน
มันก็เลยลุกลามไปติดกระดาษติดเสื้อผ้าที่เป็นเชื้อเพลิงอยู่ใกล้กัน

เราอาจจะไม่ได้ตรวจสอบโดยละเอียดนะคะ
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดแบบนี้ได้
และช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วย
ช่วงจัดเทศกาลตรุษจีนแล้ว
จุดทูบจุดเทียนในการไหว้พระไหว้เจ้านะครับคุณผู้ชมครับ